คุณผู้ชมคะวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพสี่ศพนะคะ
กรณีที่ถูกเพื่อนบ้านยิงจนเสียชีวิตและเพื่อนบ้านคนนี้ก็ยิงตัวตาย
เหตุการณ์ที่ชัยภูมิเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวกับเราก็น่าจะจำเรื่องนี้ได้
เป็นเรื่องของการปล่อยน้ำเข้าที่นาทีนี้ค่ะไปเคลียร์กันที่โรงพัก
กันไม่ลงตัวอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะต้องกราบเท้า
ฝ่ายเจ้าของที่นาก็โกรธกลับบ้านไปไปเอาปืนมาแล้วไปยิงเขาเลยนะคะ
ชาปนกิจศพสี่ศพก็คือนายสมศักดิ์เขียนเข้านางวันเพ็ญเขียนเข้าสามีภรรยานะคะ
ลูกสาวค่ะนางสาวสุนิสาและลูกเขยค่ะนายอดุล
ก็เป็นการชาปนกิจบนกองฟอนแบบโบราณนะคะ พร้อมกันเลยทั้งสี่ศพ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนี่ค่ะ บรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
เพราะว่าต้องสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักสี่ชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัวจริง
โดยเฉพาะนายกัมปนาศลูกชายคนเดียวของบ้านนี้นะคะ
นี่ค่ะคือสูญเสียคนในครอบครัวถึงสี่คนนะคะโดยพร้อมกัน
นั่งร้องไห้ตลอดเวลานะคะเขาสูญเสียพ่อแม่พี่สาวพี่เขย
ก่อนจะชาปนกิจพระสงฆ์ก็สวด แล้วก็มีการวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็มีชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะนะคะ วันนี้นางพนมพรชาลีเปรี่ยม
ภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ มาวางดอกไม้จันทร์ด้วย
แล้วก็มอบซองให้กับเจ้าภาพ แต่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้คุยอะไรกันนะคะ
ทางภรรยาของผู้ก่อเหตุเขาก็มาร่วมงาน
แม่ของนายอดุลที่เป็นลูกเขยของครอบครัวนี้ที่ถูกยิงเสียชีวิตไปเนี่ยค่ะ
ก็มาวางดอกไม้จันทร์ให้กับลูกชาย แล้วก็กล่าวอำลาลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
คุณผู้ชมคะระหว่างที่ไฟกำลังลุกไหม้
ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพ

เห็นแขนของนางวันเพ็ญผู้เป็นแม่
และแขนของนางสาวสุนิสาลูกสาว
ยื่นออกมาจากเปลวไฟ

โอ้โหนี่นะคะมุมนี้นะคะ
คือมันเป็นภาพที่สลดใจ

คล้ายกับว่าแม่ลูกจับมือกันขึ้นสวรรค์นะคะ
จับมือกันพากันขึ้นสวรรค์
ทีนี้ค่ะนายกัมปนาศ
ลูกชายของครอบครัวนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ

โกรธผู้ก่อเหตุที่มาทำแบบนี้กับครอบครัวเขา
แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะฆ่าตัวตายไปแล้วก็ตาม
แต่มันก็ชดใช้ไม่ได้หรอกกับสิ่งที่เขาสูญเสีย
สี่คนนะคะสี่คนพร้อมกัน
ด้วยน้ำมือของนายสายชนผู้ก่อเหตุ
ถึงแม้ว่าญาติของนายสายชนมาขอขมา
ก็ขอให้ไปขอขมากับศพทั้งสี่ศพ

แล้วเขายืนยันเลยว่าสองครอบครัวไม่สามารถกลับมาคืนดีกันได้อีก
ทีนี้ค่ะเรื่องที่นาที่เป็นปมปัญหา

ยืนยันว่าต่อไปนี้ต่างคนต่างอยู่
จริงแล้วเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
แต่ต่อไปเนี่ยต่างคนต่างอยู่ไปเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่มันคุยไม่ได้
พี่ใครจะไปคุยได้เป็นพี่พี่คุยได้ไหมล่ะถ้าทำกับครอบครัวพี่อย่างเงี้ยพี่จะคุยไหมเป็นพี่พี่ลองถามตัวพี่
ดูสิ ถูกไหมล่ะ ถ้าย้อนเป็นตัวเราเอง ใครจะรับได้เหมือนผมไหมล่ะ แล้วนาผืนนั้นเราจะสานต่อทำต่อ สานต่อผมทำต่ออยู่แล้วพี่ มันเป็นที่ดินของผมผมก็ต้องทำ
แต่มันก็ต้องอย่างอื่นที่มันไม่จบก็ต้องคุยกันต่อ

ตัวที่เขาทำผิดแค่ยิงตัวตายมันไม่จบหรอกพี่แล้วลูกสามคนเขาใครจะเลี้ยง
จะเอาอะไรเอาปัญญาไหนไปเลี้ยงลูกเขา
ถามหน่อยตายได้ไม่ไปเกิดหรอกคนอย่างเงี้ย ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสายชนชาลีเปรียมนะคะ
หลังก่อเหตุยิงครอบครัวนี้เสียชีวิตไปสี่ศพก็วิ่งไปยิงตัวตายภายในสำนักสงฆ์
ทีนี้ค่ะภรรยาของนายสายชนผู้ก่อเหตุค่ะ นางพนมพร ก็บอกว่า
ศพของสามีเนี่ยชาปนกิจไปแล้วเธอเสียใจนะคะ
ที่สามีเป็นต้นเหตุทำให้อีกสี่ชีวิตต้องมาเสียชีวิตพร้อมกัน
เธอก็อยากจะถือโอกาสนี้ขอโทษและขอขมากับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพ
ขอขมาแทนสามีของเธอ หลังจากนี้เธอก็อยากให้ทุกอย่างมันจบ
กลับมาคืนดีกันให้เหมือนเดิมให้สองครอบครัวเหมือนเดิม
เพราะยังถือว่ามีทุ่งนาที่อยู่ติดกันครับโอ้โหแต่ทางลูกชายเขาบอกว่าไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่มีทางจะกลับมานะคะเธอบอกว่าเธอเสียใจนะคะ
สามีเธอเป็นเสาหลักของครอบครัวเธอก็สูญเสียสามีเธอไปเหมือนกัน

ต้องไปฟอกสามครั้ง อันนี้สินเราก็เยอะ
เราไม่เคยคิด ว่าแกจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าแกอยู่แกก็เฉย
ก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะคะ แล้ว ใช่ค่ะอยากไปค่ะ ครับ ใจ จริงอะอยากไป
แล้ว ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะก็เสียใจเหมือนกันเพราะ
เพราะว่าฝั่งนู้นก็สูญเสียเยอะ แล้ว เราก็สูญเสียหัวหน้า
แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตสี่ศพนะฮะใช่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมีเด็กอีกสามคน นะฮะ ใช่ค่ะ
มีลูกของผู้ตายเนี่ยอีกสามคนนะฮะที่ตอนนี้ก็เหลือน้าอยู่คนเดียว นะฮะ